กันที่ไอ้หนุ่มผมยาวกันบ้างดีกว่านะคะ
คุณผู้ชมคุณหน้าคุณตา ใช่ เอกลักษณ์เขาชัดเจนมากคนนี้ วันนี้ผมคล้ายดิฉันเลย แต่เขาไม่มีดังโงกข้างบนแบบคุณ เออน่ารักน่ารัก
แล้วบอกว่าคาแรคเตอร์ของเขาเนี่ยแจ่มแจ๋วโดดเด้งไม่เหมือนใคร
พอส่องดูแฟนสาวข้างกายบอกเลยนะจ๊ะว่าน้องลูกพีชหลายคนต้องร้องว้าวนี่เป็นไง
ขาวสวยหมวยอึมนะคะระดับนางเอกเลยล่ะคุณ
ชนิดที่ว่าลงรูปในโซเชียลปุ๊บหลายคนแอบงงว่าเฮ้ย
คนนี้มาเจอกันได้ยังไงมาเป็นแฟนกันได้ยังไง
ว่าดูเคมีไม่น่าจะเข้ากันสักเท่าไหร่ดูคนละแนวเลย
ไปหามาได้ยังไงไปถามพี่ด้งเด้งกันเลยดีกว่าค่ะ
ขอบอกไว้ก่อนว่าความฮักมันบ่เข้าไผออกไผอยู่แล้ว

ลางคนก็ถามว่าเดี๋ยวก็เลิกกันแม่นบ่
แต่ว่าเขาก็แบบว่าไม่รู้ว่าอาจจะเลิกกันหรือคบกันต่อ
แต่ว่าสิ่งที่เขาเห็นได้ก็คือหักกันไว้ก่อน

เขาเป็นคนใต้ บอเขาบ่ได้คนอีสานเขาคนใต้คนนคร ตอนนี้เขาเรียนครูแม่นแม่นเขาเรียนปีห้าแล้วกำลังจะไป คนอีสาน
ฝึกสอน ห่วงไหมคะ ก็ก็ห่วงครับผมก็ธรรมดาเนาะ แฟนสวย แม่ เอออนาคตมันเป็นยังไงไม่รู้แหละ
แต่วันนี้ปัจจุบันนี้เขารักกันเราก็น่าจะชื่นชมยินดี
ไม่ใช่รอวันที่เขาเลิกกันไม่ดีนะคะ
ส่งกำลังใจให้ดีกว่าอยากให้ทุกคนมีความรักนะคะ